สวัสดีครับพี่มาซื้ออะไรครับ

อ้าวไม่ได้มาซื้อแล้วมึงมาทำไมอะ

คำพูดไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะนะ

โอ้ พูดอย่างนี้เลยเหรอ?

เอ้าพี่มารอคู่หรือพี่มารอที่นี่อะ
ให้รอที่ไหนก็มีอยู่ที่เดียวแถวเนี้ย
โอ้โห ให้รอที่ไหนปากดีเดี๋ยวก็ยิงเลย

คุณมีปืนเหรอคุณมีปืนเหรอ

อย่าให้ผมเป็นแบบเมื่อก่อน โอ้ยน้าไหวนะไม่รู้เรื่องจริง

ขู่คนแก่แบบนี้เดี๋ยวมาแทงเลย

นี่ถ้าคู่อริผมมาแล้วนะ น้าไม่รอดแน่

โอ้ย โอ้โหแค่นี้เล่นพวกเดี๋ยวก็ตบเลย

มีดิ อุ้ยขอโทษ

อย่ารังแกผู้สูงอายุ

ผ่านมายังไงพี่

ยี่สิบต่อหนึ่งพี่ก็เจอมาแล้ว

และพี่ไม่ต้องออกแรง

ตำรวจมาพวกเราหนีเลยตำรวจ

นี่ผมเสียเวลากับพวกคุณมากเลย

จะไปนัดเคลียร์ปัญหากับคู่อริเนี่ย แล้ว

สินค้าผมไม่มีนำเสนอ

เออไม่ซื้อไม่ขอร้องอะไรด้วย

หมายถึงการสู้การแข่งขัน
ไม่ใช่เอ๊กเอ๊กเอ๊กอะ

สาวน้ำตกน้อยก็คือสาวน้ำตกน้อย

ผมมายืนขายคอนโดครับพี่

เลย เรียกรถพยาบาลเลย ฮะ

เก็บผมเนี่ย มันเก็บเลยนะ

เก็บร่างกายของหนูเนี่ยครับ อ๋อ

พี่คนเราไม่ได้ไม่นอนจริงๆเมื่อกี้ยังเป็นศัตรูอยู่เลยโอ้ย

มันเจ็บขนาดนี้มึงยังจะขายของให้มันอีก

เอาแบบ ถูก ผ้าเปียก สุดอ่อนโยนครับพี่ราคาถูก

นี่กระดาษเช็ดหน้าพี่แบบกล่อง
อันนี้กล่องหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นอันนี้ถูกสุดพี่

แล้วสรุป กระดาษชำระชนิดไหน
ราคาถูก ที่สุด ถูก ที่สุด

ตรงนี้ก็อยากให้เช็ดค่ะ

และนี่คือผ้าเช็ดทำความสะอาดหน้าครับ

ใช้ได้แม้ผิวที่บอบบาง
กระดาษเช็ดหน้าอย่างห่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น
รับรองเหมาะสำหรับผิวหน้า

อ้าวระเบิด
ย ยังไงของผมเนี่ยคุ้มกว่า
นอกจากราคาถูกแล้ว

ยอด เพราะว่าเป็นกระดาษเช็ดหน้าแบบกล่องครับผม
กล่องบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นครับผม

แม่ดูกระตือรือร้นเห็นไหมคะ
คุณกระดาษทิชชู่เนี่ยไม่มีใครไม่เคยใช้หรอก
มั่นใจว่าคุณเองก็ใช้กันอยู่เนืองๆ
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะ

คุณว่าของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ว่าอันเนี้ยน่าจะมีมูลค่าที่สูงอยู่

หีบห่อหีบห่อหรือหีบศพคะเนี่ย
หีบห่อ ค่ะ หีบศพของดิฉันค่ะ
คุณเราหาสินค้าที่ราคาถูกที่สุดอยู่นะคะตอนนี้
ซึ่งเราอะขออนุญาตตัดข้อนี้ก่อน

แป๊บนึงนะแป๊บนึง อะไรนะ อะไรนะลูก อ๋อ อ๋อ ลูกสาวฉันให้ คำตอบแล้ว ลูกสาวอะไรคะ อ๋อ ลูกคุณว่าไงคะ อะไรนะคะ
ให้คำตอบ แล้ว ใช่ ค่ะ ใช่กระซิบได้ ได้ค่ะ ลูกคุณ กระซิบคุณเหรอฮะ เขา สามารถกระซิบได้ ขอฟังหน่อยได้ไหมฮะ
พี่เป็กสวยเกินหน้าเกิน ตา ค่ะ อ๋อโอ เคค่ะ อุ้ยแต่ละ

กระดาษเช็ดหน้าแบบห่อจากคลีเน็ก หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นราคาอยู่ที่
และทิชชู่เปียกสูตรอ่อนโยนนะคะเป็นผ้าเปียกนะคะ
ที่คุณไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่ายี่สิบห้าบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
คุณกลับบ้านทันทีถ้ายี่สิบ
บาทคุณจะ ได้ไปต่อ

แพงกว่า
บาท

กระดาษคลินิกแบบห่อหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น

คุณคะตอนนี้คุณผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ข้างนะมีรอย

ผู้เข้าแข่งขันสุดแปลกสองคนนี้
ต้องมาเจอแกงป่วนท่าทางช่วงหน้า
จะปวดกว่าเดิมอดใจรอสักครู่